ครับ แก้ปัญหาทุจริตเป็นธงใหญ่เลย

ก็ได้ทำตรงนี้ส่วนหนึ่งนะ
มสี่สิบสี่ มสี่สิบสี่เลย
แล้วเสร็จแล้วก็มาเจอปัญหา

คับใช้อยู่ประมาณสักไม่เกินสามเดือนเลยครับ

ในห่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยฮะที่เป็นข่าวเนี่ย

และความหวังกับช่วงเวลานี้ฮะ

ระหว่างความต่างนะฮะ

อดีตที่ผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ย เราร้องเรียนมา
ทุกกรมกอง ตั้งแต่คมนาคมรัฐบาล ตำรวจทางหลวง

ก็ได้แก้ไขบางส่วน

ยังไม่ไม่ค่อยเป็นรูปธรรมเท่าไหร่

ที่จะ พูด

แล้วก็สามารถ ทำให้

ได้พิจารณาตัวเองออกไปนะครับ ผมคิดว่า จากที่เราได้สัมผัสคุณวิโรจน์แล้วเนี่ย
เขามีความตั้งใจที่จะแก้ไขตรงนี้ เราก็สร้างความมั่นใจของเรา
ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ ก็มอบให้กับคุณวิโรจน์ไปแล้ว
แล้วส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ พูดกันตรงๆนะครับครับ
เราก็ไม่ได้หวังเต็มร้อยนะครับ
แต่คิดว่าถ้ามีความตั้งใจแล้วอะไรมันก็ต้องดีขึ้นกว่าเก่าแน่นอน

อกหักเราอกมาอกหักมาหลายครั้งนะครับ
อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเขายื่นมือมาช่วยเราแล้วเนี่ย
เราก็คิดว่าเราคงจะได้มีโอกาสขึ้นมาหายใจบ้างนะครับ
ส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย ก็ถือว่าเขาเขาได้เริ่มแล้ว
แล้วเราจะเดินต่อยังไง
ผมอยากเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าระหว่าง คุณวิโรจน์กับผมเมื่อวานเนี่ย
ว่าต่อไปในเรื่องการต่อสู้ความอายุติธรรมเนี่ย
สหพันธ์ไปยังไงคุณวิโรจน์จะไปกับผมด้วย

ข้อมูลที่ยื่นให้กับคุณวิโรธนะครับรายชื่อต่างๆ สี่สิบหก รายชื่อ

ทุกคนที่เกี่ยวข้องนั้นคือเอาผิดได้หมดไหมฮะ

ผมพูดมานะฮะ สิ่งที่สายเขาบอกมาเนี่ย
ก็เพียงแต่คำบอกเล่าแล้วก็ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไง
มีอยู่ลายหนึ่งเอาไหนๆคุณพีรวัตรพูดแล้วนะครับ

มีชื่อสุดท้ายซึ่งที่ขึ้นชื่อว่าพ่อเลี้ยงลำปางนะฮะ
จริงแล้วตรวจสอบทางหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ทำ

ไม่เกี่ยวข้องเลยอันนี้ก็ขอขอยืนยันนะครับ

ครับ ก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้
เดี๋ยวเราไปทำร้ายเขาเดี๋ยวไป ผู้ว่าจ้างเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อืม
แล้วมีปัญหาอย่างนี้เข้ามา มันก็จะทำให้ธุรกิจเขาเสียหาย

เห็นว่ามี สี่ กลุ่มหลัก ๆ ถูกไหมครับรายชื่อที่เปิดมาเนี่ยนะฮะกับส ติกเกอร์ประมาณ สี่สิบห้าสิบ แบบ ใช่ สี่สี่
กลุ่มนี้มันก็ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันตกภาคใต้อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับที่เรามอบมาให้
เครือข่ายนี้มันใหญ่แค่ไหนครับกับระบบสวยแล้วก็ระบบอุปถัมภ์เนี่ยครับ
ถามว่าใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับถ้าเจ้าหน้าที่ มีความตั้งใจที่จะแก้ไขเนี่ยสามารถทำได้แล้วถ้าให้ความยุติธรรมเขาทุกคนเสมอภาคกันหมด
ผมก็คิดว่าทุกคนก็อยากจะอยู่ภายใต้ของกฎหมายเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่เห็นแก่ได้เนี่ยไปบังคับเขาเป็นโจรไง
เพียงแต่เราอะเราไม่ยอมที่จะทำตามกติกาเขา นะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์เรานะครับหลากหลายต่างจิตต่างใจด้วยกันเราจะไปบังคับเขาไม่ได้เพราะทุกคนมันก็มีวุฒิภาวะอยู่แล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบการที่เคยใช้สติ๊กเกอร์นะครับ ท่านลองหันหันกลับมานะครับ แล้วท่านจะรู้เลยว่าท่านจะ save ค่าใช้จ่ายลงไป ค่าซ่อมค่ายางสึกหรอที่มันจากยางที่เคยใช้ได้ ถึงสามแสนโลสองแสนกว่าโล คุณใช้ได้แค่ห้าหมื่นโลหกหมื่นโลก็ระเบิดแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วล้อกระทะก็จะแตก ลูกหมากช่วงล่างต่างๆ ก็จะ ครับ
โอกาสตรงนี้ไป แล้วสุดท้ายแล้วนะผมท้าเลย ระหว่างคุณแบกกับผมวิ่งถูกต้องตามกฎหมายสุดท้ายแล้ว คุณกับผมเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลย นะครับเพียงแต่ว่าคุณถูกกดดัน แล้วคุณไม่รู้ว่ามีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่งซึ่งกำลังดูแล ผู้ประกอบการ แล้วก็ต่อสู้ให้กับท่านนี่นะครับก็มีสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยซึ่งในครับ
มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับว่าองค์กรสหพันธ์เนี่ยสามารถที่จะปกป้องแล้วก็ดูแลความยุติธรรมให้กับเขาได้ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะให้ประเทศเราเจริญระบบโลจิสติกของเราให้มัน เอ่อเข้าสู่ระบบอินเตอร์ให้มันทันสมัยขึ้นผมคิดว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันตรงนี้ สิ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้น
สี่ปี เพราะว่าผมคาดเลยถ้ารัฐบาลนี้ฟอร์มไม่ได้ อนาคตข้างหน้าสี่ปีข้างหน้าสีส้มจะเต็มพืบ ไปทั้งทั่วประเทศไทย
และปัญหาคงไม่มีในตอนนั้นเชื่อมั่นแบบนี้เหรอฮะ
ผมคิดว่านะครับ เชื่อมั่นครับ เพราะว่าประชาชนตัดสินให้แล้วนะครับครับผม
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากตรงนี้ไว้สุดท้ายจริงๆเลย
ประเทศไทยเป็นประเทศของเรานะครับ แล้วก็ขณะนี้
ก้าวไกลกับเพื่อไทยและหลายๆพรรคกำลังฟอร์มรัฐบาลอยู่
แล้วมาติดขัดอยู่ที่วุฒิสมาชิกเนี่ยผมก็อยากจะวิงวอนนะครับ
ถ้าท่านทุกท่านที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ
ถ้าเห็นเห็นแก่ประเทศไทยแล้วก็ประชาชนคนไทย
เราอยู่ในยุคที่ลำบากมาแล้วตั้ง เจ็ดแปด ปี นะครับ
ท่านช่วยกรุณาสนับสนุนครับให้เกิดรัฐบาล อะไรก็ได้ครับ
ที่สามารถนำพาเศรษฐกิจบ้านเรา หลุดหน้าไปกว่าเวียดนาม
ซึ่งเมื่อก่อนนี้อยู่หลังเราตั้ง สามสี่ ช่วงตึก
ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับคุณอภิชาติครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วย ขอบคุณสำหรับ
การติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ